พอพูดถึงเรื่องของการฉีดวัคซีนค่ะมันก็เป็นดราม่าขึ้นมานะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราได้รับวัคซีนบริจาคจากสหรัฐอเมริกาหนึ่งล้านห้าแสนโดสนะคะ
แล้วเขาก็บอกว่าเจ็ดแสนจะแบ่งไปไปฉีดบุคลากรทางการแพทย์
หรือว่าคนที่เข้าเกณฑ์ในการฉีดแต่ทีเนี้ยมันเกิดดราม่าขึ้น
เพราะว่ามีคนคนหนึ่งได้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์
แต่เขาสงสัยว่าเข้าเกณฑ์ตรงไหน
เป็นกลุ่มเสี่ยงเหรอเป็นบุคลากรทางการแพทย์ไหม

นี่ก็คือไฮโซแชมป์นายจิรัตน์เพชรนันทวงศ์นะคะ
เขาโพสต์ไอจีบอกว่าได้ฉีดไฟเซอร์

โอ้โหค่ะชาวเน็ต
แห่ไปถามไฮโซแชมป์เลยนะคะ

เจ็ดกลุ่มโรคเสี่ยงหรือเปล่าหรือว่าตั้งท้อง
หรือว่าถือพาสปอร์ตต่างชาติซึ่งทั้งหมดในตอนแรกนะคะ
ก็ยังไม่เข้ามาตอบนะคะจากเจ้าตัวนะจนชาวเน็ตไปแซะ
ชอบนะความไม่ตอบเนี่ยถามเป็นภาษาไทยก็แล้วภาษาอังกฤษก็แล้ว
ก็คือทุกคนเนี่ยถามไปก็ไม่มีการตอบเขาก็แซะไปเรื่อยเนี่ยนะคะ
ล่าสุดวันนี้ค่ะไฮโซแชมป์โพสต์ไอจีเคลียร์ประเด็นดราม่าบอกว่า
เจ้าตัวไม่ได้รับสิทธิพิเศษใดในการฉีดไฟเซอร์นะ
แต่เนื่องจากเมษาที่ผ่านมาเนี่ยเขาติดโควิดแล้วเชื้อมันลงปอด
รักษาที่โรงพยาบาลเมดปาร์ค วันที่สองกันยายนที่ผ่านมาโรงพยาบาล
ก็เลยติดต่อเข้ามาบอกว่าให้มารับวัคซีนในวันถัดไปเลย
ก็คือสามกันยายนเนื่องจากเป็นคนไข้ของโรงพยาบาล
ที่ต้องติดตามผลตลอดเพราะว่ามันลงปอดไปแล้ว
ซึ่งตนเองไม่เคยฉีดวัคซีนมาก่อนก็เลยไปตามคำแนะนำของโรงพยาบาล
โดยได้สอบถามเพื่อนที่ติดโควิดสิบเก้าที่มีเชื้อลงปอดและรักษาโรงพยาบาลเดียวกัน
เพื่อนก็บอกว่าโรงพยาบาลโทรมาแจ้งให้ไปฉีดวัคซีนเหมือนกัน
ส่วนตัวเองก็เข้าคิวรอฉีดวัคซีนตามขั้นตอนปกติเหมือนคนอื่น
โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น
ให้ไปสอบถามรายละเอียดจากทางโรงพยาบาลได้เลย

เกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของ คนที่หายป่วยแล้วเคยมีอาการหนัก
ก็ยังไม่มีเกณฑ์นี้นะคะที่ฉีดวัคซีนเนอะ
ยังด้วยและยิ่งถ้าเพิ่งหายป่วยนี่คือยิ่งต้องเว้นระยะยัง ฉีดไม่ได้นะคะ ยังเนาะใช่